ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นข่าวคึกโครม
ตอนนั้นที่คุณใหม่สุคลธวาเคยโพสต์ว่ามีคนชื่อจิลศักดิ์ปานพุ่ม
ปรากฏไม่ใช่พี่แมวนะแต่เป็นคนชื่อซ้ำกัน
ก็เลยต้องถามว่ากลัวไหมว่ามีคนจะแอบอ้างเอาชื่อตรงนี้นะคะ
ไปทำเรื่องไม่ดีไม่ดีไม่เหมาะสมนะคะไปฟังเลยดีกว่าค่ะ
อยากจะช่วยทำให้นะฮะแต่ว่า เอาตรงเลยนะเราสายป่านเราไม่ยาว
เราอาจจะสร้างให้ลูกได้ไม่ดีหรืออาจจะไม่ได้ด้วยซ้ำไป
ล่าสุดก็ตกใจว่ามีชื่อซ้ำกัน
ครับโอ้โหมันเยอะมากเลยครับแนวจีรศักดิ์ปานพุ่ม
แต่ที่กังวลก็คือเรื่องของเบอร์บัญชีธนาคารที่ชื่อจิรษักปานพุ่มเหมือนกัน
แต่ว่าก็ถามผู้รู้แล้วเขาก็บอกว่าไม่เป็นไร
ถ้าย้อนไปตอนนั้นก็คือไม่ใช่เราแน่นอนที่ไปขอ